มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับทำให้กู้ภัยคนหนึ่งก็ออกอาการงงนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วยผู้ป่วยจอดไว้ตัวเองก็ไปช่วย
พอกลับมาเอารถหายเอาหายไปไหนไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นภาพนี้ครับ

ทีนี้คุณลุงเขาขี่มาแล้วเขาจอดอีกจุดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เขาจอดอยู่ตรงด้านนอกไม่ได้เข้ามาในซอง

แล้วทำไมคุณลุงถึงมาเอารถอีกคันกลับไปล่ะครับ
เห็นสีรถไหมล่ะเห็นเบาะไหมล่ะมันเหมือนกันเลย
สีเบาะเหมือนเข้าใจแต่ว่ามันจอดคนละที่เลยไงพี่ก๊อฟ
มันจอดคนละที่แต่สังเกตไหมตอนแรกที่เขาจอดเขาคุยโทรศัพท์

แล้วหันมาเห็นเอานี่ไงสีเดียวกันเหมือนกันก็เลยขี่ไป
แต่คำถามคือเอาแล้วกุญแจมันเสียบได้ยังไงล่ะ

แล้วมันขี่ไปแล้วรถลุงก็จอดคาอยู่แบบนั้น
เออแต่บอกว่าเขาไม่ได้ขโมยนะ

จำผิดคันมันเหมือนกันลุงก็โทรศัพท์เพลินไปหน่อย
นะครับนี่ฮะกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนครับ
ในเขตเทศบาลบ่อทองชนบุรี
ทางด้านของนายวชิรวิทย์อายุสิบเก้าปีเขาเป็นหน่วยกู้ภัยสว่าง
เหตุบ้านทุ่งเหียงจุดบ่อทองก็ขี่รถจักรยานยนต์
จอดหน้าร้านขายมือถือแล้วก็ลงไปช่วยคนเจ็บ
เพราะมีคนแจ้งมาระหว่างนั้นเนี่ยสักพักหนึ่ง
ลุงแก่ขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนที่เห็นในภาพ
เหมือนยี่ห้อเดียวกันสีเดียวกันเบาะเหมือนกันอาจจะไม่เหมือนที่
ล้อแม็กซ์นั่นแหละฮะไปจอดอยู่แต่ลุงแกจอดตรงนั้นไง
แล้วทีนี้จังหวะยืนคุยโทรศัพท์เพลินเอากลับมา
เอ้าทำไมขี่รถของกู้ภัยเข้าไปนะฮะกู้ภัยก็งงออกมาเอ้า
รถหายไปไหนนะฮะหาไม่เจอเดินรอบหนึ่งก็หาไม่เจอแล้วไปเจอ
สีเดียวกันเบาะแดงเหมือนกันก็เลยไปขอเขาดูกล้องวงจรปิด
ก็เลยไปเห็นคุณลุงนั่นแหละขี่ไปตอนแรกนึกว่าแบบเขาจะเป็นโจร
หรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่เอารถเข้าไปเนอะก็เลยไปแจ้งความนะฮะ

คุณวชิราวิทย์หนุ่มกู้ภัยบอกว่า
ผมมานะตอนแรกคือมีคนแจ้งมีอุบัติเหตุ
ก็เลยรีบขับรถไปช่วยเขาไปจอดตรงนั้น
แต่ตอนแรกเรานึกว่าลุงแกเสียบกุญแจของตัวเองใช่ไหม
ไม่คือเจ้าของรถเนี่ยเขาเสียบกุญแจคาเอาไว้

ทีนี้สุดท้ายลุงแกก็เลยขี่ออกไปได้ไง
หลังจากแจ้งความแป๊บเดียวชั่วโมงนึง
ลุงแกขี่กลับมาคืนเอง
บอกว่าโอ๊ยกลับไปถึงบ้านแล้วเมียทัก
เอ้าแกไปเอารถใครเข้ามาเนี่ย

ลุงแกเอาตายแล้วไปขี่รถใครมาก็ไม่รู้

เออแล้วกลับไปขอโทษขอโพยหนุ่มกู้ภัย
แล้วก็สุดท้ายหนุ่มกู้ภัยก็ไปถอนแจ้งความ
เพราะแกโทรศัพท์เมื่อกี้แกเบอร์ไปหน่อย
ขี่รถเข้ามาเอาฟังเสียงกู้ภัยหน่อยละกัน
รถมาจอดทิ้งไว้แล้วพอดีมีอุบัติเหตุพอดีกระโดดขึ้นรถมาเก๋งขึ้นไป แล้วพอดีลุงเขามาร้านโทรศัพท์แล้วก็มาจอดรถทิ้งไว้พอดีสีรถแกเหมือนกัน
แล้วพอทีนี้แกก็ขี่กลับมาคืนให้ แล้วแกบอกไหมว่าแกขับไปถึงไหน

เมียแกทักว่าเอารถใครมา

ในขณะเดียวกันเราจอดรถแล้วเช็คให้ดีด้วยกุญแจเสียบคาหรือเปล่า